ตามเรื่องนี้ให้ต่อหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
เมื่อวานนี้มีภรรยาหลวงนะฮะ
เมียหลวงคนหนึ่งอายุสี่สิบหกปี
เธอเปิดเผยคลิปบอกว่าโอ้โหสามีเป็นตำรวจอืม

นี่ลองมาตามที่ป้อมที่มาเข้าเวร

ตอนไปเรียกถูกสามีที่เป็นตำรวจมาไล่อีก

คืบหน้าอย่างไรนะทั้งสองฝ่ายพูดอะไรบ้างเนี่ย

กลับไม่กลับฮะ รถใครแล้วมึงทำไม มาสิมา มึงยิงกูมาเลย มาเลย มาเลย มึงทำไม มึงยังโกหกไม่เลิก ฮะ กูเห็นจ้าๆเลยว่ามึงอยู่ในป้อมกับมัน แม่งกระเป๋ากระเป๋ารองเท้า ปล่อยให้กลับบ้าน
พอกูเข้าไปมึงอยู่ในห้องน้ำแอบในห้องน้ำพอกูเดินไปนู่นมึงวิ่งหนีไม่ได้
ฮะ มากอกมาไกลกันที่ป้อม

มาสิมามึงยิงกูมาเลย มาเลย

ฮะ ห่วงอะไรนี่กลับขอให้กลับบ้านเนี่ย มึงตี

นี่ฮะ

ของตำรวจนายนี้เนี่ยเธอบอกว่าสามีพาผู้หญิงมาแอบมากกอยู่ในป้อมยามที่มาเข้าเวร
ป้อมตำรวจตรงนี้แต่ว่าในคลิปมันไม่เห็น
เป็นคำบอกเล่าของเธอนะฮะคำกล่าวอ้างของเธอว่าเออมีผู้หญิงอีกคนนึงที่อยู่ในป้อม
แต่ก็มีภาพที่ตำรวจนายนี้ก็พยายามมาไล่ให้กลับบ้านนั่นแหละนะครับ
คุณสุชาดาสุริคงเมื่อวานนี้ที่ไปคุยกับทั้งสองฝั่งเนี่ยนะฮะ
คือทางฝั่งของเจ้าของคลิปเนี่ยเธออายุสี่สิบหกปี
วันนี้ไปคุยอีกครั้งหนึ่งนี่ฮะวันนี้เธอมารอพบสามีอยู่ที่โรงพักที่สามีทำงานอยู่นะครับ
สพสำรองอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ
เธอบอกว่าสามีเธอเนี่ยยศร้อยตำรวจรีนะครับ สมมุติว่า ชื่ออ้นก็แล้วกันนะหมวดอ้นนะ
ส่วนตัวเธอสมมุติว่าชื่อมดก็แล้วกันนะฮะเธอบอกว่าอย่างนี้ครับ
คลิปที่เห็นกันเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สามกรกฎาคมวันนั้นเธอไปตามหาสามีที่ป้อมประจำจุดตรวจจุดสกัด
ของบ้านสะเศรษฐีที่สามีไปเข้าเวร เพราะระแคะระคายว่าสามีมีผู้หญิงใหม่
สุดท้ายเนี่ยไปถึงเนี่ยก็เป็นไปอย่างที่คิดเธอบอกก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในป้อม
แล้วก็เป็นไปตามภาพ เธอก็ไล่เรียงให้ฟังนะครับว่าเธอกับสามีเนี่ย
แต่งงานกันมาเนี่ยนะเธอแต่งงานอยู่กินกับหมวดอ้นมายี่สิบเจ็ดปีมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน
ลูกสาวนี่อายุสิบเก้าแล้ว หมวดอ้นอันนี้เธออ้างนะฮะเธออ้างกับเรานะครับหมวดอ้นเนี่ย
เคยนอกใจเธอมารอบนึงแล้วตอนนั้นจับได้มาปีห้าหนึ่งนะตอนนั้นสามียังประจำอยู่ที่
สพสวนพึ่งที่ราชบุรีแอบไปผูกข้อไม้ข้อมือกับผู้หญิงคนหนึ่งจนมีลูกด้วยกันคนหนึ่ง
แล้วแอบคบกันอยู่ตั้งสิบปี สุดท้ายเขาเลิกกันไปเอง จากนั้นสามีก็ย้ายมาเป็น
ตำรวจ ที่ท่าม่วงที่กาญจนบุรีอยู่สพสำรอง ย้ายมาเมื่อปีหกหนึ่ง ทีนี้ปีหกสองเนี่ย
บอกว่าสามีเธอเริ่มเริ่มเปลี่ยนไปอีกแล้วนะชอบแอบออกไปรับโทรศัพท์
แบบไม่ยอมให้เธอได้ยินว่าคุยกับใคร กลับบ้านก็ดึกนะ เลิกเวรตั้งนานแล้ว
ยังไม่กลับบ้านเงินทองก็ไม่ค่อยเหลือทีแรกเธอยังไม่เอกใจอะไรคิดว่าเออ
สงสัยก็คงจะเป็นเรื่องของลูกกับคนเก่าที่เพิ่งเลิกไปหรือเปล่าที่ว่าเคยมีอยู่คนนึงอะ
ตอนนั้นเขามีลูกด้วยกันคนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องนั้นก็ได้ กระทั่งช่วงต้นปีที่ผ่านมา
ทีนี้สามีหายไปหายไปถึงขั้นไม่กลับบ้านนะฮะจากกลับดึกเนี่ยถึงขั้นไม่กลับบ้าน
ไม่ติดต่อกลับด้วยเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ด้วย เธอก็เริ่มออกตามหาว่าเกิดอะไรขึ้น
จนจับได้ว่าไปมีผู้หญิงคนใหม่อีกแล้ว นะฮะมีคนใหม่อีกแล้ว แล้วเมื่อวันที่สามที่ผ่านมา
สามกรกฎาคมนะครับ เธอก็เลยไปหาที่ป้อมแล้วก็ถ่ายคลิปวันนั้นเธอบอกว่าเธอเนี่ย
กะว่าจะลองเสี่ยงเสี่ยงสุ่มไปดูนะไปดูในป้อมตำรวจที่สามีเนี่ยประจำการอยู่
ไปถึงเห็นภาพบาดตาสามีกำลังนอนกกผู้หญิงอยู่ในป้อมที่ทำงานอันนี้เธออ้างนะฮะ
บอกว่าเห็นสามีนอนกกผู้หญิงอยู่ในป้อมก็พยายามจะถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
แต่ว่าสามีไหวตัวทันก็เลยถ่ายได้แค่ด้านนอกตรงนี้แล้วสามีก็ออกมาก็เหมือนกับในคลิป
มีการไล่เธอทำร้ายเธอด้วย เธอบอกว่าเธอเสียใจมากไม่คิดว่าสามีทำกับเธอแบบนี้
หลังจากเกิดเหตุในคลิปนี้ สามีเงียบหายไปเลยนะ แล้วก็ไม่ยอมรับว่ามีผู้หญิง
คนใหม่อะไรยังไงเงียบหายไปอย่างเดียวทำให้เธอแค้นมากต้องการเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
อันนี้เธอพูดนะเธอบอกว่าถึงขั้นแบบอยากจะเอาแบบให้สามีเนี่ยต้องออกจากราชการไปเลย
แต่ถ้าพี่ไม่ทำอะไรเลยอะเหมือนกับเขามีผู้หญิงเหมือนเขามีผู้หญิงแล้ว เขาจะ เขาทำผิดนะ
แล้วเรื่องเฉยอย่างนี้หรอคะเงียบอย่างนี้เหรอคะมันไม่ใช่นะ
สองเดือนนี้ค่ะเริ่มต้องมีอะไรแน่แล้วก็จับพฤติกรรมของเขา หลายอย่างเขาเปลี่ยนไปหลายอย่าง
เสื้อผ้าที่บ้านหายไป อะไรอะไรหายไปก็ถามว่าอยู่ไหนล่ะเขาบอกอยู่ที่ป้อมพอพี่ไปที่ป้อมก็ไม่มีของ
ชาวบ้านแถวบริเวณป้อมมีคนใน มีตำรวจมีอะไรเนี่ยค่ะเป็นคนให้ข่าว
แต่ไม่คิดว่าเขาจะทำอีกพี่ไม่คิดค่ะ ไม่เคยคิดเลยสะใจชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าเขาจะทำอีก
ก็ตอนแรกตกลงกันว่าเออเขาจะให้เงินพี่ก้อนหนึ่งแล้วก็จะหย่า
แล้วก็ข้อที่สองถ้าพี่ถ้าไม่อยากถ้าเกิดไม่ให้เงินเขาก็จะขอเออรี่เอง
เขาจะขอเกษียณแล้วก็เกษียณแล้วก็ต่างคนต่างอยู่หรือหย่ากันประมาณนี้ค่ะ
ก็คือไม่รู้พี่ไม่รู้เลยว่าอะไรแต่เขาบอกว่าก็เดี๋ยวไปตกลงกันที่ศาล
ก็ตอนนี้ฟ้องยาแล้วแต่ไม่ได้ฟ้องยาค่ะสารตกลงฟ้องไก่เกลี่ยว่า
เรื่องเป็นมาอย่างไงเท่านั้นค่ะวันที่สามสิงหายังไม่มีการฟ้องหย่าค่ะ
คุณมดบอกว่าสารท่านนัดไกล่เกลี่ยยังไม่ถึงขั้นฟ้องหย่า
แต่เมื่อวานเราคุยกับหมวดอ้นเนี่ยหมวดอ้นบอกกับเราเนี่ยก็คืออ๋อผมมีปัญหากับภรรยามานานแล้ว
แล้วตอนนี้ฟ้องหย่ากันอยู่ศาลท่านนัดเจอกันยี่สิบสามสิงหาคมนะฮะ
แต่วันนี้คุณมดก็ให้ข้อมูลบอกว่าไม่ถึงขั้นฟ้องยาแค่สารนัดไกลเกลี่ยนะครับ
แต่เธอก็ยืนยันว่ายังไงซะเธอก็ถือว่าตอนนี้ยังเป็นเมียหลวงมีทะเบียนสมรส
เราก็ถามว่าเอาพี่แล้ววันนั้นเนี่ยพี่มีหลักฐานขนาดไหน
ก็คลิปที่ดูเมื่อสักครู่นี้มันเห็นข้างนอก มันมีผู้หญิงข้างในไปกงไปกกอะไรจริงเหรอ
เธอบอกนี่เธอมีหลักฐานเพราะในคืนวันเกิดเหตุตามคลิปเนี่ย
ว่าเธอไปหาที่ป้อมตำรวจแล้วเจอผู้หญิงเอามานอนกกอยู่เนี่ย
เธอเก็บโทรศัพท์มือถือของผู้หญิงคนใหม่ของสามีได้
สมมุติว่าชื่อแป้งก็แล้วกันนะเธอบอกว่านี่คือหลักฐานเพราะในโทรศัพท์มือถือ
มันมีทั้งคลิปเสียง มีทั้งภาพถ่ายที่ยืนยันได้ว่าสามีของเธอเนี่ย
แอบคบหากับแป้งจริงนี่นะฮะ

มีอะไรหรอกเดี๋ยวไปโอเคกัน

มึงเอาไงมึงพูดมาเลย
มึงจะเอาไง
ให้มันมาละว่าที่ป้อมเดี๋ยว

เดี๋ยวไปเจอบิ๊กป้อมนะ

แล้วแล้วแล้วจะไปที่ห้องอะ เดี๋ยวไปนัดดูที ทำไมนี่มีอะไร นี่ตกลงกูต้องลบกูต้องรีบมีใช่ไหม ฮะ

นี่ฮะ อันนี้ทางฝั่งคุณมดเขา

ผู้หญิงคนใหม่ของสามีของเธอได้คุยกัน
นัดหมายจะไปหากันที่โป้งที่ป้อมที่ห้องที่ห้องอะไรก็ว่ากันไป
แต่เธอบอกว่ามีอีกคลิปนึงนะ
เดี๋ยวให้คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราฟัง
เธอบอกว่าคลิปนี้เนี่ยโอ้โห

คนใหม่นี่ครับ
วันนี้คุณสุชาดาก็เลยไปกับคุณมดเนี่ยนะฮะไปที่ป้อมประจำจุดตรวจจุดสกัดบ้านสาเศรษฐีจุดเกิดเหตุนะฮะ
ที่วันนั้นเธอมาเจอสามีเข้าเวรอยู่แล้วก็อยู่กับผู้หญิงอีกคนนึง
ก็เธอบอกไม่เจอตัวนะฮะปกติสามีต้องมาทำงานที่นี่นะครับ
ก็เจอเพื่อนตำรวจที่เขาเข้าเวรกันอยู่นะ
เธอก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็ได้แต่ฝากข้อความไปถึงสามี
ฝากเพื่อนสามีให้ไปบอกหน่อยนะ ฝากไปแบบร้องไห้ไปด้วยครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ใช่ว่า อยู่กันมาตั้งนานนะมันค่อยคุยไม่ได้แล้วนะ ถ้าเขาทำขนาดนี้กับหนูพี่คงพอรู้แหละว่าเขาทำ ลูกลูกโตแล้ว มีอะไรก็ต้อง คิดถึงลูกบ้าง ไม่มีไม่มีใครรู้เรื่องของเขาหรอก นะ รู้แต่ว่า เขามีปัญหากับครอบครัว
ทุกคนรู้แค่นั้นรู้ที่ว่าเขาจะไปอะไรกับใครที่ไหนนะไม่มีใครรู้หรอก
แต่เรื่องอย่างนี้ใช่ไหมคือเพื่อนเขาก็ไม่รู้จะยุ่งยังไง
มันก็เป็นเรื่องของคนสองคนนะนะใช่ค่ะไอ้หน้าที่ราชการอะไรก็ส่วนหนึ่ง
ถ้าจะไปฟ้องร้องบอกผู้บังคับบัญชานั้นก็ส่วนหนึ่ง
แต่เพื่อนที่ทำงานโรงพักเดียวกันก็ไม่รู้จะยุ่งยังไงนะฮะ
เธอก็เลยฝากข้อความบอกว่าบอกสามีหน่อยก็แล้วกันบอกหมวดอ้นหน่อย
ให้มาหย่ากับเธอซะนะแล้วก็ลาออกจากราชการไป
เธอบอกเธออยากจะเอาแบบถึงขั้นให้ลาออกจากราชการเลย
ท่านผู้ชมครับก็ต้องฟังความให้รอบด้านหลายฝ่าย
คุณสุชาดาไปหาแป้งนะฮะแป้งที่เป็นผู้หญิงอีกคนนึง
ผู้หญิงคนใหม่ของหมวดอ้นนะ
ก็ไปเจอที่บ้านเนี่ยฮะ คือไม่เจอตัวคุณแป้งนะเจอกับญาติญาติ
เขาบอกว่าก็ใช่เขาเคยเห็นตำรวจนายนี้มาที่บ้านจริง
แต่ไม่รู้เรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวว่าจะมีแบบไหนอะไรยังไง
คบหาอะไรกันยังไงมือที่หนึ่งมือที่สองมือที่สามอะไร

ส่วนหมวดอ้นวันนี้เราก็พยายามจะคุยด้วยอีกครั้งนะฮะ
แต่ว่ายังไม่เจอนะครับเผื่อหมวดอ้นมีอะไรจะพูดคุยเพิ่มเติม
ก็บอกทีมข่าวของเราได้นะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าที่ฟังเนี่ยก็คือทางฝั่งของคุณมดเขาที่เขาจะให้ข้อมูลเป็นหลักนะ ส่วนผู้กำกับการสภ.สำรองนะครับพันตำรวจเอกณัฐพงษ์เอกเผ่าพันธ์นะครับท่านบอกว่าปัญหาทางครอบครัวของ
แล้วนะว่ามีปัญหาระหองระแหงมีปากเสียงกับภรรยาอยู่ก่อนหน้านี้ก็เคยเรียกทั้งคู่เนี่ย
มาพูดคุยปรับความเข้าใจกันแล้ว แต่ก็ต้องเข้าใจว่าเรื่องนี้เนี่ย
มันเป็นเรื่องในครอบครัวนี่ท่านภูมิกับท่านก็พูดถูก
ใช่ไหมเรื่องของผัวเมียเขาเรื่องในครอบครัว
แล้วเท่าที่ทราบก็คือเขาถึงขั้นเรื่องเนี่ย
มันไปถึงศาลแล้ว สารนัดเจรจากลายเกลี่ยหรือจะอะไรยังไงเนี่ย
มันก็ต้องไปอยู่ในชั้นศาลแล้วนะฮะ
ทีนี้คำถามที่ว่าเอาแล้วในฐานะที่เป็นตำรวจ
เป็นลูกน้องในโรงพักล่ะนี่นะฮะ
ท่านภูมิกับบอกว่าเอาอย่างนี้ประเด็นที่แบบชัดเลยเนี่ย
ก็คือเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริง
ก็คือที่ฝั่งของภรรยาหลวง
บอกว่า หมวดอ้นเนี่ยเอาผู้หญิงเข้าไปนอนเข้าไปกก
อยู่ในป้อมที่ทำหน้าที่เข้าเวรในวันนั้น ที่เกิดคลิป ค่ะ
เดี๋ยวจะไปตรวจสอบว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้จริงหรือไม่

ก็ต้องดำเนินการไปตามขั้นตอนเกี่ยวกับเรื่องของทางวินัย
นี่นะฮะ

แต่ฝ่ายผู้ชายยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรอะเนาะ
ก็รอฟังทางฝ่ายผู้ชายเขาอีกหน่อยนึงแล้วกัน